สอบให้ตลอดคุณผู้ชมตอน แปดนาฬิกาสิบเก้านาที ค่ะ
ตอนนี้แหละ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ ตอนนี้เลย
บรรดาผู้ที่มารอต้อนรับเนี่ย จะเคลื่อนตัวไปรอต้อนรับแล้วนะ ค่ะ

อยู่ตรงนั้นเลยกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รอรายงานสดอยู่แล้วนะครับ
เชิญคุณตายสิริวัลเลยนะครับ

ตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของคนที่
มีความใกล้ชิดกับคุณทักษิณอีกคนนึงนะคะคุณพวงเพชรชุนละเอียดค่ะ
ที่ตอนนี้ก็นับเวลาถอยหลังเลยนะคะ

ตอนนี้เท่าที่ดูความคืบหน้าล่าสุด
คือเก้าโมงแล้วก็ตอนนี้ท่านเครื่องบินได้เข้าสู่หน้าน้ำไทยแล้วอะค่ะ

วันนี้เนี่ยคือพร้อมใจกันใส่เสื้อ ของคุณทักษิณ ก็มี
มีบางท่านค่ะที่เราได้เคยแจกไปก็เลยใส่กันมาค่ะ
ก็ทุกคนตื่นเต้นที่ได้ได้เจอท่านมากเลย
เท่าที่คือคือตัวดิฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไป
สอบถามความรู้สึกของคนที่มาต้อนรับข้างในได้
เท่าที่ถามหลายๆคนเนี่ยทุกคนวันนี้ คือ ค่ะ
ทุกคนก็ดีใจที่ท่านจะกลับมานะคะ
แล้วก็ตื่นเต้นมากทุกคนบอกนอนไม่หลับ
ก็เฝ้าเวลาที่จะมาพบท่านวันนี้มารับท่านค่ะ
คุณแพทองธารแล้วก็ครอบครัวนี่คือตอนนี้คือ

ครอบครัวเดี๋ยวจะมาน่าจะประมาณแปดโมงครึ่งอะค่ะ
เดี๋ยวท่านครอบครัวจะมาถึง
ผู้ที่ได้เข้าข้างในจะเป็นครอบครัวอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ส่วนคนที่มารอข้างนอก

ต้อง รอท่านจะมาทักทาย
เดี๋ยวหลังจากที่ท่านทักษิณมาถึงเนี่ย
จะออกมาทักทายกับสื่อมวลชนข้าง
จะออกมาพระบรมชายลักษณ์
แล้วก็จะมาทักทายนิดหน่อยค่ะ

ค่ะสิบเจ็ดปี คุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองที่อาคารผู้โดยสาร

ว่าเราเราไม่ได้พบท่านนาน
ก็มีโอกาสได้พบวันนี้ตัวเป็นๆในประเทศไทย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนสบายใจและดีใจ
ค่ะ ที่สภาก็ก็มีการทำหน้าที่ นะคะมีสสหรือแกนนำพรรคต่างๆ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังนะครับ
เมื่อวานเราก็ได้พยายามแสดงเหตุผลเต็มที่
คิดว่าสิ่งที่เราแสดงไปก็คงจะทำให้สมาชิกรัฐสภา
ทั้งวุฒิสมาชิกและก็ทั้งสภาพผู้แทนราษฎร
ก็น่าจะได้สิ่งเหล่านี้ไปใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ
จากที่เราได้คุยกันมาอะไรทั้งมาก็คาดว่าเราน่าจะนะครับ
ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ก็มาให้กำลังใจแล้วก็มาต้อนรับคุณทักษิณ
ใช่ครับก็ คิดถึงท่านนะครับคิดถึงท่าน เป็นความหวาน
มาพร้อมกับความหวานทุกคน ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นข้างหลังเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็เริ่มที่จะขยับแถวกันแล้วนะคะเพราะว่าใกล้เวลาที่จะมาถึงแล้ว
ถ้าดูเวลาแล้วนี่คือมาถึงตรงเวลาเลยใช่ไหมคะ
มาเคารพสักการะ พระบรมชายาลักษณ์ค่ะ
ไปเตรียมตัวนะคะเนื่องจากว่าถ้านับเวลาดูเนี่ย
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีนะคะแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ
เครื่องบินของคุณทักษิณก็จะจอดตรงเวลานะคะถึงเวลานั้นเราก็จะได้เห็นภาพของคุณทักษิณ
ที่มาทักทายกับประชาชนแล้วก็มาพบปากกับแกนนำของพรรคเพื่อไทยที่บริเวณด้านหน้าอาคาร เอ็ม เจ็ด ค่ะ
ขอบคุณคุณต่ายสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่ได้คุยกับคุณอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยซึ่ง ท่านก็ยังมั่นใจว่าวันนี้จะได้นายกชื่อเศรษฐาทวีสิน น่ะครับ
คุณเห็นอะไรเห็นรอยยิ้มไหมใช่
วันนี้คุณภูมิธรรมยิ้ม แล้วพูด พูดบอกเลยว่าวันนี้ก็จะได้นายกชื่อเศรษฐาทวีสิน ยิ้มแบบสบายใจ
แต่ว่าลำดับเหตุการณ์วันนี้สำคัญมันมีอะไรบ้าง
มีก็นี่แหละเราเกาะติดรออยู่เพราะดูเวลานับถอยหลังพี่เบิร์ต
เหลือเวลาเท่าไหร่ สามสิบห้า นาทีใช่ไหม
ที่เครื่องจะลงจอดแล้วก็รอดูภาพนาทีประวัติศาสตร์นี้
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยรายการเราหมดแปดโมงครึ่งเดี๋ยวหมดเดี๋ยวก็อดดูแล้วดิ
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราตัดให้ดูต่อเนื่องเลยนะกับในออนไลน์เดี๋ยวคุณผู้ชมรอเลย
เพราะว่าเดี๋ยวคุณบุ๊คสืบสกุลคุณขวัญนัทธนันและเดี๋ยวน้ำแข็งเนี่ยก็จะไปจัดรายการด้วย
แล้วนี่แหละเราก็จะเกาะติดกันไปว่าเอ๊ะเก้าโมงพอคุณทักษิณมาถึงแล้วเห็นภาพบรรยากาศยังไง
ทักทายมวลชนที่ให้กำลังใจยังไงแล้วขึ้นรถของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเดินทางไปที่ศาลดีกา
อันนี้เราตามเลยนะใช้คำว่าเกาะล้อค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีขบวนเนี่ยรอเลย
ขึ้นโทเวย์ไปไปลงตรงอะไรนะไปลงตรงทางด่วนเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ศาลดีกา
นี่แหละ นะครับนี่คือความเคลื่อนไหวแรกอืม